มีของมาวางไว้หน้าโต๊ะเรา

วันนี้มีอะไรมาโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดู
แต่เดี๋ยวจะบอกว่ามันมายังไง
มีที่มาแบบไหนอย่างไร

แต่ตอนนี้จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนค่ะ
เรื่องของการปล่อยโคมลอยหรือโคมควันที่จังหวัดแพร่
โอ้โหบอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจมากเลย

พาไปดูชาวบ้านที่เขาชื่นชอบการปล่อยโคมลอยหรือโคมควัน
ที่หมู่บ้านโพธิสุนทรหมู่ห้าตะบนเวียงทองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะจ๊ะ
เขามารวมตัวกันที่ซอยโวยวาย

มามาอยู่ซอยนี้เลยบอกเลยสนุกแน่นอน
รวมตัวกันตรงนี้ค่ะเป็นซอยที่อยู่กลางหมู่บ้าน
เพื่อจะมาปล่อยโคมลอยตามประเพณีของชาวบ้านที่เขาทำต่อกันมา
ในช่วงลอยกระทงไปแล้ว อารมณ์แบบบอลลูนเลยนะ เหมือนปล่อยบอลลูนเพราะมัน
ใหญ่มากนะคะแต่ก็ปล่อยขึ้นไปทั้ง
หมดเนี่ยมีทั้งหมดสิบลูกนะคะ มีทั้งแบบทรงสี่เหลี่ยมทรงกลมหลากหลาย สิบลูก
แตกต่างกันไปซึ่งนอกจากปล่อยโคมลอยแล้วนี่นะคะดูข้างล่างเห็นไหมมีเป็นพวงๆอะเห็นไหม มันคือประทัดค่ะประทัดกลมๆเล็กๆเออ นะเขาเอามาห้อยเอาไว้เหมือนเป็นหางหางหางบอลลูนด้วยแล้วก็ปล่อยขึ้นไป อะไรครับ

จะดังกว่ากันเนี่ยนะเขาก็วัดกันตรงนี้

แน่นอนค่ะก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็มีความเชี่ยวชาญแล้ว

เป็นการปล่อยเคราะห์ปล่อยโศก

ไปในช่วงเทศกาลลอยกระทง
ก็เลยทำสืบต่อกันมาแบบนี้เป็น
ประจำว่าแต่ว่าไอ้โคมที่ปล่อยไป
มันไปตกบ้านใคร เอาเอาเอาเอา

ส่วนอีกส่วนหนึ่งเขาก็มองว่ามันอันตรายอยู่เหมือนกัน
ที่มาของคำว่าข่าวโคมลอย

เพราะว่ารายการเราชอบมีข่าวขม

เล่าค่ะ